มีผู้ที่เข้าแข่งขันสองคนเนี่ย
ไปฝึกประลองกันก่อนก่อนที่จะลงสนามจริง
แต่ปรากฏว่าประสานงาชนกันเสียชีวิตนะคะ
ทางผู้จัดเองก็ประกาศเลื่อนกำหนดไปนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสนามแข่งรถ
ที่บ้านท่าเจริญตำบลท่าลาดอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่าเป็นถนนส่วนบุคคล
มีรั้วล้อมรอบภายในก็จัดเป็นสนามแข่งรถจักรยานยนต์
และรถยนต์ทางตรงความยาวกว่าสองร้อยเมตรนะคะ
บริเวณกลางสนามพบร่างของนายอำนาจด้วงมุกพนาว
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
สภาพของศพก็คือกระโหลกศีรษะเปิดใบหน้ายุบเสียชีวิตคาที่
ใกล้กันก็พบร่างของนายธนาชัยชูกำแพงค่ะ
อยู่จังหวัดศรีสเกตสภาพใบหน้ายุบเสียชีวิตคาที่เช่นกัน
ตรวจสอบโดยรอบก็พบรถจักรยานยนต์แต่งสำหรับแข่งไม่ทราบยี่ห้อและรุ่น
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนสองคัน
สภาพด้านหน้าก็พังยับเยินเลยนะคะ
สอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
แล้วก็สอบถามข้อมูลมาทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
มีการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบสองรุ่น
ซึ่งการแข่งขันนั้นสิ้นสุดไปตั้งแต่เวลาประมาณหนึ่งทุ่มค่ะ
และที่อยู่ในช่วงของการมอบรางวัล
ช่วงนั้นเองทั้งคู่นะคะก็จะเตรียมการแข่งขันในวันนี้แหละ
ก็เลยนำรถมาซ้อมในสนามจริง
แต่ก็พลาดมองไม่เห็นกันเนื่องจากว่าเขาปิดไฟในทางวิ่ง
หลังจากที่จบการแข่งขันไปแล้ว
ประกอบกับรถของทั้งคู่ไม่มีไฟหน้า
ไม่เห็นค่ะก็เลยชนประสานงากันอย่างจัง

หลังจากเกิดเหตุขึ้นผู้จัดก็เลยเลื่อนการแข่งขันทั้งหมดออกไปอย่างไม่มีกำหนดค่ะ

เจ้าหน้าที่จะเรียกตัวผู้จัดการแข่งขันมาสอบสวน
ว่าการจัดการแข่งขันครั้งนี้ขออนุญาตถูกต้องหรือเปล่า

จะได้ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ